ข่าวที่ดิฉันจะเล่าต่อไปนี้ดิฉันก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมองข้าม
แล้วก็ไปนั่งรถกระบะข้างหลังเนี่ยก็ขึ้นไปนั่งบนแหลก
ซึ่งเวลาถ้ารถมันวิ่งไปปกติมันก็อาจจะไม่เป็นอะไร
แต่จริงมันเสี่ยงมากเพราะว่าถ้ามันสะดุดปึ้งเดียว
เด็นตกจากรถเหมือนอย่างเหตุการณ์ที่มีการโพสต์เอาไว้นี้เลยค่ะ

เอาแล้วไปอยู่หลังรถถอยมาทางนี้สิ โอ้โหนี่แหละค่ะเป็นไงคะ
คือเห็นแล้วเจ็บแทนเลย ไอ้ข่าวผมเนี่ยเสี่ยงเพราะต้องทำงาน
แต่แอบไอ้แบบนี้มันไม่น่าเสี่ยงหรือเปล่าฮะ ใช่ค่ะ
คือข้างบนเนี่ยข้างบนที่มันแหลกตรงนี้คือเข้าใจว่าขึ้นไปตรงนั้นเนี่ย
ก็จะนั่งชมวิวแหละนะคะแต่ต้องนึกนิดนึงนะคะ
เพราะว่าความสูงแบบนี้แล้วรถฝ่าไปข้างล่างเนี่ย
มันอาจจะไปสะดุดกับอะไรก็ได้ก็เอามาเป็นอุทาหรณ์
ตามจุดประสงค์ของคนที่เขาโพสต์จริงนะคะ
เฟซบุ๊คชื่อคุณการอพันตรีนะคะโพสต์เป็นอุทาหรณ์เพราะว่า
นักท่องเที่ยวสองท่านนี้นั่งอยู่บนแหลกหลังคารถค่ะแล้วรถเนี่ย
อย่างที่เราเห็นคือขับฝ่ากระแสน้ำมาด้วยความเร็วอะค่ะแล้วข้างล่างเนี่ย
มันก็คงจะมีหินมีอะไรนี่แหละสะดุดกึ๊กเดียวกระเด็นลงมาเลยนะคะ
คุณการเป็นผู้ถ่ายคลิปบอกว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
น้องที่ร่วงลงมาจากรถเนี่ยน่าจะอายุประมาณยี่สิบกว่าปี
ก็น่าจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากค่ะเธอลุกขึ้นเดินไปนั่งพักได้
แต่ว่า ตอนนั้นหวาดเสียวกลัวว่ารถจะถอยมาชนน้องนะคะหวาดเสียวตรงนั้นนะคะ
เป็นจุดแรกที่จะข้ามไปที่คลองสองคลองสาม
คือแม่ค้าที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าตรงนี้นักท่องเที่ยวจะมากันเยอะ
กลุ่มออฟรถชอบเลยแบบนี้ชอบเลยนะคะ
ท้าทายนะคะเขาจะมาทดสอบสมรรถภาพของรถกัน
แล้วเสน่ห์ของที่นี่ก็คือเขาก็จะต้องนั่งรถข้ามคลอง

ตรงนี้ที่เกิดเหตุเพราะว่าเขามีการเทปูนเอาไว้
แล้วพื้นข้างล่างเนี่ยมันต่างระดับกันนะคะ
เหวี่ยงอย่างรุนแรงคนข้างบนก็ร่วงหล่นลงมาค่ะ

ครั้งนั้นก็เจ็บแขนนิดนึง ก็แขน
แต่ก็ตรงนี้มีเจ้าหน้าที่ดูแลอะไรไหมคอยบอกคอยอะไรไหม
ไม่หรอกค่ะเพราะว่ามันถ้าจากนอกจากน้ำเยอะเขาถึงจะคอยบอก
ก็มีป้าก็คอยเตือนครับคนเราก็ต้องเซฟตัวเองอะค่ะ
เพราะว่าเรามาเที่ยวเราก็ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ

วัยรุ่นเราบอกบางครั้งก็ไม่ฟังหรอกค่ะ
บางคนเราบอกไม่ฟังขนาดเขาห้ามดื่ม
ฝากด้วยค่ะห้ามดื่มแอลกอฮอล์ห้ามทำนู่นทำนี่

ค่ะ แค่สิ่งไหนเราห้ามเขายังบอกว่าไม่เป็นไรครับ

นี่ไงพี่เขาฟ้องให้เราได้รับรู้เลย
บางทีไปห้ามจังหวะแอลกอฮอลเข้าปากแล้ว
บางทีพี่แม่ค้าอาจจะโดนด่าด้วยซ้ำ
แล้วจุดนั้นเป็นจุดท่องเที่ยวไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุเกิด
แล้วเดี๋ยวเที่ยวไม่สนุกยังไงก็ระวังหน่อยนะคะ
ใครที่ไปที่คลองมะเดือนั่งรถออฟรถข้ามคลอง
ตามที่เขาท้าทายกันชอบกันเนี่ยระวังก็แล้วกันนะคะ ครับ